มาดูรุ่นใหญ่กันบ้างโอ้โหกำลังฮอตเลย
เลือดข้นคนจางพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์กลับมาอีกแล้วนะคะ
แต่หลายคนก็สงสัยพี่แท่งห้าสิบสองแล้ว
หน้ายังดีอยู่เลยคุณผู้ชมรวมไปถึงนะคะ
ใครหลายคนก็ถามถึงค่ะละครคู่กับคู่จิ้น

ฟังทั้งเคล็ดลับแล้วก็เรื่องราวผลงานของพี่แหม่ม

กินให้เป็นเรื่องเป็นราวหมายถึงว่าอย่ากินทุกเวลา

คือการออกกำลังกายมันช่วยได้ไม่ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง

แหม่มจะมีโอกาสกลับมาเจอกันอีกไหมคะ?

แล้วก็คงอาจจะเชิญไปร่วมงานกัน

ละครด้วยกันบ่อยแล้วก็ล่าสุดนะคะ

พาตอสไปเป็นสมาชิกใหม่ด้วย

ธรรมดาก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในกรุ๊ป

เห็นวันก่อนเห็นพาตอสแฟนพี่พีคไปแนะนำตัว

เขาก็มาทานข้าวกันประจำอยู่แล้ว ก็ยังโสดเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม สรุปว่าโสดนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่รู้เชื่อได้หรือเปล่า